แต่ว่าคู่นี้ค่ะใกล้แล้วใกล้ใกล้มากแล้ว อะไร

ค่ะสำหรับคุณแม่คนสวยมากกี้ราศีนะคะ

นี่ต้องบอกว่าถ้าเป็นลูกแฝดเนี่ยไม่อยากจะเชื่อแล้ว
คุณแม่ยังหน้าแบบจริงหน้าแบบหน้าวีเชฟอะ ลูกแฝดจริงนะคะคุณ
เนี่ยค่ะแล้วก็เพื่อนซีมาเป็นแก๊งเลยมีทั้งคิมเบอร์รี่
ก็เพื่อนมาอีกกันมากมายนะคะสนุกสนานเฮฮากันมาก
แต่ว่าที่คุณแม่มากกี้ต้องกรี๊ดแตกแล้วก็ช็อกสุดเลยก็คือ
ว่าที่คุณพ่ออย่างคุณป๊อกเนี่ยเขาทำเซอร์ไพรส์
ก่อนจะถึงวันวาเลนไทยด้วยอะไรรู้ไหมคุณดูกล่องนี้
นี่คือเครื่องเพชรค่ะ
เซอร์ไพรส์ภรรยาด้วยเครื่องเพชร
จนโอ้โหสาวมากกี้เขาต้องยอมกราบกลางอกงามสามครั้งไปเลยค่ะ
อืม I love you to the moon and back. ตายแล้ว you นี่ก็รู้นะว่า I ชอบซอลัสซี่

แหม แค่นี้ก็ happy

สวาลอฟสกี้
ต้องออกให้ออกเสียงให้เหมือนเขาแบบเมื่อกี้ไง
เนี่ยนะขนาดยังเบบียังไม่ออกมานะ
เซอร์ไพรส์ภรรยาได้แบบหวานขนาดนี้

เสิร์ฟเป็นน้ำจิ้มก่อนวาเลนไทยเท่านั้นเอง

วาเลนไทยจะยิ่งใหญ่อลังการจะหวานเบอร์ไหนคะ

หวานอยู่ตลอดเวลาแล้วไม่มีลดน้อยถอยลงไปเลยนะ